คุณผู้ชมครับมาติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณสักตีสามที่ผ่านมา
แรงงานชาวเมียนมาเขาก็ตั้งวงดื่มเหล้ากันนะฮะ
พอดื่มเหล้าเข้าปากปุ๊บแหมพูดจาอะไรก็ไม่เข้าหู
จากเพื่อนกันกลายเป็นศัตรูกันทะเลาะกันฆ่ากันตายซะอย่างนั้นคุณผู้ชมนะฮะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือดคาวงเล่าเลยครับนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามที่ผ่านมาครับในพื้นที่ทุ่งสองห้องครับนะฮะ
ตำรวจสอนอทุ่งสองห้องพร้อมอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกระตันยูเข้าไปตรวจสอบนะครับ
แคมป์คนงานก่อสร้างในซอยวิภาวดีมรังสิตหกสิบแยกสาม
เป็นแคมป์ที่พักคนงานก่อสร้างอยู่ภายในกรมประมงครับ
บางเขนกรุงเทพมหานคร ไปพบศพชาวเมียนมาครับ
มีแผลถูกแทงตามลำตัวนอนเสียชีวิตกลางวงเล่าเลยครับ
ในห้องพักคนงานนี่แหละนะฮะ
ในจุดเกิดเหตุก็ไปเจออาวุธที่ใช้ก่อเหตุก็คือกันไก่ตกอยู่ในห้อง
เพื่อนที่เป็นคนงานนะฮะสามารถที่จะควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยที่ร่วมวงเล่าได้กับผู้ตายได้หนึ่งคน
ก็ไปถามเพื่อนคนงานในแคมป์เขาก็บอกว่า
ผู้ตายกับผู้ต้องสงสัยคนนี้ ตั้งวงดื่มเหล้ากันสักสามคนได้ตั้งแต่บ่ายนะ

จากนั้นเพื่อนคนงานที่อยู่ใกล้เคียงได้ยินเสียงเอ๊ะมีคนทะเลาะกันเอะอะโวยวายต่อสู้กันตึ้งตั้งตึ้งตั้งอยู่ในห้อง
ที่เสียงจะเงียบลงไปเพื่อนคนงานก็เลยเข้าไปดูอ้าวมีคนตายอยู่ในห้องก็เลยแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบแต่ตอนนั้นน่ะเพื่อนที่นั่งในวงเล่าหายไปหมดแล้วนะฮะ
ก็เลยตามไปคุมตัวคนที่นั่งดื่มกินด้วยกันอีกสองคนมาสอบปากคำเพราะถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ
แล้วก็รอตำรวจมาสอบปากคำสอบสวนควบคุมตัวไป
ขณะที่ผู้ต้องสงสัยถูกควบคุมตัวก็ยังคงให้การปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็น
เขาก็นั่งดื่มเหล้ากับผู้ตายเพื่อนอีกคนนึงแต่ผู้ตายเมาเหล้าอย่างหนักพูดจาผิดหูกันก็เลยมีการชกต่อยทะเลาะกันจากนั้นก็มีคนคว้ากรรไกรจ้วง

ลายนิ้วมือที่กันไกลที่ใช้แทงผู้ตายจนเสียชีวิต
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป